แต่ว่าแม่ทูลหัวเนี่ยภรรยาเนี่ย โอ้ มาหอมจุ๊บๆกันแล้วนะครับ อ่าจุ๊บๆ ก่อนค่ะ
เราอยากที่จะฟังเสียงและฟังความรู้สึกของผู้โชคดีท่านนี้
เพราะว่าทีมข่าวทีมไทยรัฐของเราเนี่ย
พอได้ทราบปุ๊บว่าปรายศนียบัตรประกาศชื่อใครออกมา

พุ่งเลยสิคุณไปตะอย่างนี้คุณพี่ครับ
ปล่อยปล่อยฉันไม่ให้เธอไม่ใช่ คุณพี่ก็งงนะ
คุณพี่คุณพี่ได้สิบล้านโอ้โห คุณพี่งง
ฟังเสียงเขาหน่อยไหมคุณ เศรษฐี สิบล้าน ครับ ฟัง เสียงเลยค่ะ
ในนิคมอุตสาหกรรมบางปูอำเภอแพร่กษาจังหวัดสมุทรปราการ
และนางสาวรจนาขันทวิชัยอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
ภรรยาของนายนัทยาแก้วศรีลาอายุ สามสิบ ปี
อาชีพหนุ่มติดรถส่งเคมีพันธุ์ของบริษัทดังกล่าว
หลังตกเป็นผู้โชคดีคว้าเงิน สิบ ล้านบาทจากการร่วมสนุก
ส่งปรายศนียบัตรทายผลแชมป์ฟุตบอลยูโร สองพัน
ได้ออกมายืนรอต้อนรับนายนัทยากันอย่างคึกคัก
นายนัทยาบอกว่าไม่เคยคิดมาก่อนว่าวันนี้จะกลายเป็นเศรษฐีใหม่
ตลอดที่ผ่านมาก็ตั้งใจทำงานเก็บเงิน
กระทั่งวันนี้แม่โทรศัพท์ไปบอกว่าเป็นผู้โชคดี
คว้าเงิน สิบ ล้านบาทจากการร่วมสนุก
ส่งปรายศนียบัตรทายผลแชมป์ฟุตบอลยูโร สองพัน

จนกระทั่งทางทีมงานของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

ตอนนั้นถึงกับขาสั่นน้ำตาคลอและดีใจเป็นอย่างมาก
จากนั้นจึงรีบคว้าโทรศัพท์บอกภรรยาให้ทราบทันที

ตลอดการแข่งขันฟุตจึงได้ไปซื้อปรายศนียบัตร
มาทายทีมฝรั่งเศสและทีมโปรตุเกส
โดยเขียนส่งทีมละ ยี่สิบห้า ใบ และเพิ่งส่งเป็นปีแรก
ส่วนเงินที่ได้ยังไม่ได้คิดว่าจะนำไปทำอะไร

อำเภอชัยวานจังหวัดอุดรธานี มีเพื่อนบ้านที่ทราบข่าว
ต่างพากันมาแสดงความยินดีกับนายประพันธ์แก้วศรีลาอายุ ห้าสิบสอง ปี
และนางประภาวดีแก้วศรีลาอายุ สี่สิบเก้า ปี
พ่อและแม่ของนายนัทยากันอย่างคึกคักหลังทราบข่าว

ตัวแทนบริษัทปรายศนีย์ไทยจำกัด
และคณะได้เดินทางมาแสดงความยินดี

ว่านายนัทยามีชื่ออยู่ในบ้านเลขที่ดังกล่าวจริง
และเป็นลูกชายคนโตในจำนวน สาม คน

บรรยากาศที่นี่ก็คึกคักไม่แพ้กัน

โดยผู้โชคดีคือนายวรุษศรีใส

อยู่บ้านหนองม่วงตำบลหินดาดอำเภอห้วยแถลง

เพราะเป็นครั้งแรกที่ถูกรางวัล
ส่วนเงินที่ได้จะนำไปใช้หนี้กองทุนหมู่บ้าน

และเงินที่เหลือจะเก็บไว้ใช้จ่ายในครอบครัว
เพื่อดูแลพ่อแม่จะได้ไม่ต้องลำบาก

ดีใจหลาย ห้าสิบห้าสิบ ส่งไปกี่กี่ใบอะคะ

ใบ ยูโรอ่า อ่าฝั่งละห้าสิบ
เยอรมันห้าสิบแล้วก็โปรตุเกสห้าสิบครับ

ส่งทุกครั้งไหมคะที่ ทุกครั้งครับ ทุกครั้งครับ ทุกครั้งครับ
ส่งทุกครั้งที่มีการจัดจัดกิจกรรมอย่างนี้

ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยไหมคะที่ได้ ที่ได้
ครั้งแรกเลยครับ ครั้งแรกที่ได้
ไม่คิดว่าไม่คิดว่าจะได้
เห็นโทรมาผมตกใจว่าจริงเหรอ

หนังสือพิมพ์ไทยรัฐจับมือสิบกลุ่มธุรกิจชั้นนำ

โครงการทายผลแชมป์ฟุตบอลยูโร สองพัน
เหนือจากรางวัลเงินสด สามสิบ ล้านบาทแล้ว
ยังมีการมอบรถจักรยานยนต์จำนวน สิบสอง คัน
มูลค่ารวม หนึ่ง ล้านบาทเศษอีกด้วย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน